เมื่อวานครับมีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันของวอเล็กบอลนะครับ
ระดับ เอ วี ซี เกิดขึ้นหลายรายการด้วยกันเป็นรายการหลัก
ฉะนั้นเนี่ยพอโปรแกรมออกมามีโอกาสนะครับ
ลีกวอเล็กบอลของเรานั้นอาจจะต้องมีการเลื่อนในการเปิดตัวการแข่งขันครับ
เรื่องนี้มีการเปิดเผยนะครับออกมาจากเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงประเสริฐ
รองประธานแล้วก็เลขาธิการสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
บอกว่าการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในรอบคัดเลือกของโซนเอเชีย
กำหนดนะครับวันที่หกมกราถึงสิบสองมกราคมสองพันยี่สิบ
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อโปรแกรมการแข่งขันวอเล็กบอลลีกของชาตินะครับ
ที่มีสิทธิ์คัดเลือกรวมทั้งไทยด้วยเพราะว่าถึงช่วงเวลานั้นเนี่ย
ชาติต่างคงไม่อยากปล่อยนักกีฬาไปเล่นสโมสรก็อยากให้นักกีฬานั้นเก็บตัว
มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า
หากเสร็จสิ้นรอบคันเลือกโอลิปิกโซนเอเชีย
แข่งขันสองวันคือเสาร์แล้วก็อาทิตย์อาจต้องเปลี่ยนมาแข่งขันสามวัน

ต้องเชื่อนะครับต้องเชื่อกันว่าถ้าทำแล้วเนี่ยนะจะดีแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ
เตรียมการรับมือไว้แล้วเพราะทราบว่าโปรแกรมแข่งขันต่างเนี่ย
มันออกมาเป็นที่เรียบร้อยส่วนเจ้าภาพโอลิมปิกสองพันยี่สิบในรอบคัดเลือก

ยังต้องการเป็นเจ้าภาพทั้งคาซักสถานไต้หวัน
ซึ่งต้องรอผลการประชุมคณะกรรมการบริหารของ เอ วี ซี
ในเดือนมิถุนายนนี้ต่อไปครับ